อาการของน้องไอดินนะคะ ทารกที่ถูกแม่ทำร้ายแล้วก็ฆ่าฝังดินทั้งเป็น
ตอนนี้อาการดีขึ้นนะคะถือเป็นข่าวดีเพราะว่าสามารถถอดท่อช่วยหายใจ

แต่ว่าสำคัญก็คือยังคงต้องดูเรื่องของแผลที่ปอด
เพราะว่าแพทย์ต้องเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิด
เพื่อป้องกันการติดเชื้อแล้วก็โรคแทรกซ้อน
ส่วนความใจบุญจากชาวบ้านจากประชาชนหลายๆคน
ตอนนี้ก็ช่วยการบริจาคสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น
รวมถึงเงินให้กับน้องไอดินด้วยนะคะ

ประชาชนผู้ใจบุญก็นำสิ่งของเนี่ยแหละค่ะสำหรับเด็กทารก
มาบริจาคให้กับน้องไอดินโดยเฉพาะเลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้น้องไอดินเนี่ยเข้ารักษาตัวอยู่ที่หอผู้ป่วยทารกแรกเกิดระยะวิกฤตหนึ่ง
โรงพยาบาลเองก็มีการนำโต๊ะพร้อมสมุด
เพื่อให้ประชาชนที่มาเนี่ยเขียนข้อความให้กำลังใจกับน้องไอดินด้วย
ส่วนเงินบริจาคตอนนี้ยอดเนี่ยพุ่งขึ้นไปมากกว่า หกหมื่น บาทแล้วค่ะ
ความคืบหน้าด้านอาการของน้องนะคะ
นายแพทย์ชันชัยจันวรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นบอกว่า
น้องไอดินเนี่ยมีอาการรู้สึกตัวดี
ได้ถอดท่อช่วยหายใจแล้วก็เครื่องช่วยหายใจออกแล้ว
แต่ยังคงต้องใส่สายระบายลมจากช่องเยื่อหุ้มปอดอยู่
ซึ่งตอนนี้แพทย์ยังคงงดให้น้ำแล้วก็อาหารนะคะ
แต่ว่าให้สารน้ำแล้วก็ยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดดำแทนค่ะ
แผนการรักษาน้องไอดินในตอนนี้สำคัญที่สุดก็คือการเฝ้าระวังการติดเชื้อที่ปอด
แล้วก็สังเกตอัตราการหายใจอย่างใกล้ชิดนะคะ
ส่วนเที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจก็ได้ควบคุมตัวหญิงสาวที่เป็นแม่ของน้องไอดิน
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพลในผัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน
ซึ่งระหว่างการฝากขังนะคะ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแวงใหญ่
ก็จะมีการสอบปากคำพยานเพิ่มเติม รวมถึงการสอบปากคำสามีของผู้ต้องหาด้วยค่ะ
ด้านของหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่า
การที่ตำรวจจับแม่ของน้องไอดินแล้วก็แม่ของน้องไอดินถูกคุมตัวดำเนินตามกฎหมายนั้น
แสดงถึงการมีครอบครัวมีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ญาติ
จำเป็นที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดขอนแก่นต้องมาดูแลน้องไอดิน
เพราะถ้าหากว่าน้องไอดินออกจากโรงพยาบาลหรือว่าร่างกายหายเป็นปกติทุกอย่างแล้ว
จะต้องอยู่ในความดูแลของใครนั้นก็ยังต้องมาพูดคุยกันอีกทีนึงนะคะ
แต่ในเบื้องต้นเนี่ยสำคัญก็คือต้องอยู่ในความรับผิดชอบของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดขอนแก่นก่อน
ก่อนที่จะส่งเข้าสถานสงเคราะห์บ้านเด็กแคนทองค่ะ
ส่วนในวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพก็จะลงพื้นที่ที่บ้านของแม่น้องไอดิน
ที่บ้านใหม่นาเพียงอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น
จะลงไปตรวจดูสภาพโดยรวมนะคะว่าสภาพบ้านเป็นอย่างไร
แล้วก็จะสอบถามตัวพ่อด้วยว่าจะรับลูกก็คือน้องไอดินเนี่ยกลับบ้าน
หรืออยากพบแล้วก็อยากเยี่ยมลูกบ้างหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าอยากรับลูกกลับไปเลี้ยงดูที่บ้านเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็จะต้องลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยว่าสภาพบ้าน
สภาพครอบครัวรายได้สุขภาพจิตคนในครอบครัวเป็นอย่างไร
เหมาะสมแล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงดูน้องได้หรือเปล่า
รวมถึงยังต้องประสานตำรวจในเรื่องของการตรวจ ดี เอ็น เอ ของน้องไอดินกับพ่อด้วยนะคะ
รวมทั้งจะต้องมีการแจ้งเกิดน้องไอดินที่อำเภอแวงใหญ่ด้วย
เพราะว่าอย่างที่บอกไปน้องมีทั้งพ่อและแม่ที่แท้จริง
ก็จำเป็นต้องแจ้งเกิดน้องตามขั้นตอนค่ะ